คนก็บอกว่าเอ๊ะรถติดทำไมรถถึงติด
วันนี้จริงแล้วผู้ใช้แรงงานหยุดไม่ได้ไปทำงาน
แต่ก็มีการเคลื่อนไหวมีกิจกรรมในหลายพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูกิจกรรม
ในวันแรงงานแห่งชาติกันหน่อยนะคะ
แต่ละพื้นที่มีกิจกรรมอะไรบ้าง
แต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรมีความเคลื่อนไหวยังไง
และทุกปีล่ะค่ะก็จะมีข้อเรียกร้อง
จากผู้ใช้แรงงานไปยังรัฐบาลนะคะ
ปีนี้ก็มีบางข้อที่เหมือนกับปีก่อน

เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันแต่ละพื้นที่เลยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดปัตตานีกันก่อนนะคะ
ซึ่งมีผู้ใช้แรงงานและนายจ้างจาก สิบสอง อำเภอค่ะ
เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาตินะคะ
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดปัตตานีค่ะ
เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีนะคะ
ระหว่างตัวนายจ้างตัวลูกจ้างนะคะ
รวมถึงผู้ประกอบการภาคเอกชนและผู้ใช้แรงงานเอง
อกจากนี้มีการมอบรางวัลผู้ใช้แรงงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อย
และการแข่งขันกีฬาจากสถานประกอบการต่างในพื้นที่
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะคะ
ทีนี้เราไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นายจ้างและลูกจ้างเป็นพันคนเลยค่ะ
เขาร่วมกันทำบุญทอดพระป่าสามัคคี
บริจาคโลหิตและฟังพระธรรมเทศนาที่วัดเจดีเหลี่ยม
หรือวัดกู่คำอำเภอสารพีเพื่อถวายพระราชกุศล
ซึ่งนอกจากนี้นะคะกลุ่มบาร์เบอร์แคร์
ยังให้บริการตัดผมกับผู้ใช้แรงงาน
และผู้สูงอายุในชุมชนตัดผมให้ฟรีเลยนะคะ
เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างลูกจ้างค่ะ
ต่อจากเชียงใหม่ไปดูที่กลุ่มสหภาพแรงงานย่านรังสิต
วันนี้เนี่ยนะคะเขารวมตัวกัน
เพื่อยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัด
ให้ช่วยกันแก้ไขปัญหาแรงงานเพื่อความเท่าเทียม

จากทางกลุ่มสหภาพแรงงานย่านรังสิตกันหน่อยค่ะ
ตัวกันนะคะกับพี่น้องย่านรังสิตและใกล้เคียง
มาพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
เพื่อที่จะมารับทราบปัญหาและข้อเรียกร้องของพวกเราแปดข้อ
หลักในวันนี้ที่ มีการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวกัน ค่ะ
ก็จะมีการยื่นข้อเสนอข้อเรียกร้อง
แล้วก็อยากจะให้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือในพื้นที่ปทุมธานีก็บอกไปแล้วว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ

ทางด้านนายสมัยภูแสนนาประธานกลุ่มสหภาพแรงงานย่านรังสิตและก็ใกล้เคียง
วันนี้ก็นำแรงงานกว่าร้อยคนเข้าไปยังในพื้นที่ของปฐุมธานีนะครับ
ไปพบกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
เพื่อยื่นหนังสือถึงนายมนศิษย์ภัยศาลธนวัฒน์
เรียกร้องให้แก้ปัญหาแรงงาน แปด ข้อด้วยกัน
อย่างเช่นอยากจะให้รัฐบาลนั้นจัดสวัสดิการที่เหมาะสม

รวมไปถึงให้เข้มงวดตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยในการทำงานอย่างจริงจัง
แล้วก็ส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย
รองผู้ว่าปทุมธานีนะครับยืนยันว่าภาครัฐเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งชนชั้นแรงงาน
ที่ผ่านมาก็พยายามที่จะแก้ปัญหา
โดยเฉพาะเรื่องของค่าจ้างเรื่องสวัสดิการความเป็นอยู่
เพื่อให้มีความทัดเทียมกันในสังคม
หลังจากนี้ก็จะนำข้อเรียกร้องของแรงงานเสนอต่อไป
ยังกระทรวงแรงงานและนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับ
นั่นคือในพื้นที่ปทุมธานีนะครับคุณผู้
คราวนี้จังหวัดปราจีนบุรีครับ
ที่ปราจีนบุรีนั้นบรรดาสาวโรงงานฝากไปถึงรัฐบาลบอกว่า
อยากให้รัฐบาลพิจารณาปรับขึ้นค่าแรง
เนื่องจากตอนนี้ค่าครองชีพก็เพิ่มสูงขึ้น
ซึ่งไม่สมดุลกับค่าใช้จ่ายจริงในปัจจุบัน
ลองไปฟังเสียงของคนใช้แรงงานในพื้นที่ปราจีนบุรีกันหน่อยครับ
ที่เป็นค่าแรงขั้นต่ำที่สามร้อยบาท
ถ้าเรามองจากค่าครองชีพทุกวันนี้ก็คือค่าครองชีพเรามันสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะใช่ค่ะแต่ว่ามัน
มันก็ยังไม่ balance กับกับค่าใช้จ่ายเราปัจจุบัน
ทีนี้กลับเข้ามาที่กรุงเทพมหานคร
นำโดยนายชาลีลอยสูงรองประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย

ก็บอกแบบนี้ค่ะว่าการรวมตัวกันในวันนี้
เพื่อเป็นการขอให้รัฐบาลเห็นความสำคัญกับผู้ใช้แรงงาน
ด้วยการปรับขึ้นค่าจ้างอย่างเป็นธรรม
ไม่ใช่ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ

ที่สามารถเลี้ยงตัวเองและคนในครอบครัวได้สองคน
ก่อนหน้านี้เคยเรียกร้องไปแล้วที่ สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ
แต่ได้ปรับสูงสุดที่ สามร้อยสิบ บาท
แต่นั่นเป็นเพียงแค่ค่าจ้างสำหรับแรงงานเพียงคนเดียว

ซึ่งควรปรับเพิ่มอีกหนึ่งเท่า
จาก สามร้อยสิบ บาทขอเป็น หกร้อยยี่สิบ บาท
นอกจากนี้ค่ะทางเครือข่ายแรงงาน
ก็ยังได้มีการทวงถามถึงความชัดเจนจากนโยบายของรัฐบาลนะคะ
ว่าจะมีมาตรการป้องกันการตกงานให้กับกลุ่มแรงงานยังไงบ้าง
โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่ประเทศไทยยุค สี่จุดศูนย์
ที่รัฐบาลกำลังพยายามผลักดัน

แรงงานที่เป็นคนเนี่ยควรที่จะต้องได้รับการป้องกันหรือเปล่า
ต้องมีการรองรับคนที่อาจจะตกงานไหมนะคะ
จากนี้ค่ะข้อเรียกร้องสิบข้อ
ตัวอย่างแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเช่น
รัฐต้องจัดให้มีรัฐสวัสดิการถ้วนหน้า
ที่มีคุณภาพให้กับประชาชนทุกคน

โดยไม่เลือกปฏิบัติเช่นด้านสาธารณสุข
ประชาชนทุกคนเข้าถึงการรักษาพยาบาล
ที่มีคุณภาพและไม่มีค่าใช้จ่าย
รัฐต้องกำหนดค่าจ้างแรงงานที่เป็นธรรม
ครอบคลุมผู้ใช้แรงงานทุกภาคส่วน
เช่นกำหนดให้มีโครงสร้างค่าจ้าง
และปรับค่าจ้างทุกปีเป็นต้นค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างบางส่วนสำหรับข้อเรียกร้องในปีนี้นะคะ
เมื่อสักครู่นี้ฟังข้อเรียกร้องในภาคของแรงงานไปแล้ว
คราวนี้มาดูผู้ประกอบการกันบ้างนะครับเขามีมุมมองยังไงบ้าง
กรรมการผู้จัดการบริษัทเรืองรัฐพลาสติกครับ
นายเรืองตันวิบูรณ์วงบอกว่า
งวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมไปเอง
และจะทำให้ต้นทุนก็ถูกบวกขึ้นมาด้วย

ผู้ประกอบการบอกว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะรับไม่ไหว
ต้นทุนการผลิตค่าไฟที่ปรับขึ้น
จะบวกขึ้นมาประมาณสักร้อยละสาม
รวมถึงแรงงานที่มีฝีมือเรียกร้อง
ค่าแรงเพิ่มอีกเป็นวันละสามร้อยหกสิบบาท
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผู้ประกอบการเลยส่งเรื่องต่อ
ยังรัฐบาลบอกว่าอยากให้ทางรัฐ
ผลักดันการค้าในประเทศ

บรรยากาศการค้าการขายคึกคักมากขึ้นซะก่อน
ก่อนที่จะพิจารณาปรับขึ้นค่าแรง
เพราะการค้าที่หยุดชะงัก
จะส่งผลต่อภาคธุรกิจนะครับ
แล้วยิ่งถ้าหากว่าขึ้นค่าแรงช่วงนี้

ในขณะที่ประธานที่ปรึกษาหอการค้าไทย
อย่างนายอิสระว่องกุศลกิจนั้นนะครับ
มองว่าการปรับขึ้นค่าแรงที่สูงขึ้น
จะส่งผลทำให้ศักยภาพการแข่งขัน
ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยลดลง โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ยังไม่เข้มแข็งมากพอ มีภาวะอาจจะต้องเจอกับการปิดกิจการมากขึ้น นี่คือความเสี่ยง และผู้ประกอบการในจังหวัดที่มีค่าครองชีพไม่สูงมาก สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณอิสระนั้นประเมินเอาไว้ในเบื้องต้นนะครับ คราวนี้ด้านหัวเรือใหญ่ของสหพัฒน์กันบ้างครับ นายบุญชัยโชควัฒนาบอกว่า

ก็คาดการณ์ต่อไปด้วยนะครับ บอกว่าราคาสินค้าเนี่ยอาจจะปรับเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถ้าหากว่าค่าแรงเกินวันละ สามร้อยยี่สิบ บาท นี่คือมุมมองของภาคเอกชนนะครับ คุณผู้ชมคะวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในการเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ท่านก็ได้เป็นประธานในการกล่าวเปิดงาน ท่านก็พูดใจความสำคัญแบบนี้ค่ะ บอกว่าแรงงานเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ
คนจะไม่มีงานทำ เพราะไทยมีเศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ จำเป็นต้องใช้แรงงาน ที่ผ่านมายังไม่เคยได้ยินใครตำหนิแรงงานไทย มีแต่คนชื่นชม แต่เสียอย่างเดียว คือความสามารถทางด้านภาษา ซึ่งก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูแลในเรื่องนี้แล้ว ส่วนเรื่องอัตราค่าจ้างได้ขึ้นไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่อาจจะยังไม่พอ โดยต้อง

บ้านและที่ดินแต่ว่าเนี่ยค่ะยังไม่ทันถึงตัวท่านนายกนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวเอาไว้ทีนี้มีอีกคนนึง
นายสงวนแสนใจหนักเนี่ยค่ะชาวจังหวัดนครสวรรค์
อีกท่านหนึ่งเขามากับป้ายนะคะเขาชูป้ายข้อความช่วยเหลือ
อยากจะขอความช่วยเหลือหน่อยหลังส่งหนังสือร้องเรียน
กับหน่วยงานในจังหวัดนครสวรรค์แต่ดูเหมือนว่าเรื่องเงียบมากว่าสามปีแล้ว
ก็เลยเดินทางไปอยากจะขอความเป็นธรรมผ่านท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ